ขยายประเด็นหน้าหนึ่งกันต่อนะคะจากกรณีที่พลทหารมทบสี่สิบห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ถูกเพื่อนสองคนนำตัวมาส่งที่บ้าน
แต่ว่าทีนี้นะคะในช่วงของการที่เดินทางเข้ามาในบ้านเขาบอกเขาบอกกับแม่กับพี่สาว
บอกว่ารู้สึกเพลียมากอยากจะเข้าไปเปลี่ยนชุด
แต่เปลี่ยนนานมากค่ะยี่สิบนาทีญาติก็เลยสงสัย
พอกลับเข้าไปดูพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ภายในห้องแล้ว
แล้วก็เพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นพลทหารที่นำมาส่งบอกว่า
น้องถูกซ่อมถูกลงโทษทางวินัยทางทหาร
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานี

เพราะว่าญาติยังคงติดใจการเสียชีวิต
ขณะที่ญาตินำศพนะคะพลทหารนายนี้ไปเข้าพิธีรดน้ำศพ
ก่อนที่จะส่งกลับคืนให้กับนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจผ่าชนะสูตรอีกครั้งค่ะ
แม่บุญธรรมและเครือญาตินะคะได้ร่วมกันทำพิธีรดน้ำศพ
ของพลทหารนพดลวรกิจพันธ์หรือทาโร่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ภายในวัดโพนิมิตรตำบลบางกุ้งอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ท่ามกลางบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์พลทหารนพดลนอนหมดสติอยู่ภายในห้องพัก
ญาติญาติและเพื่อนเข้าไปพบ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะเขาบอกว่าเดินทางออกมาจากค่าย
กลับมาจากค่ายมีเพื่อนมาส่งสองคน
แล้วก็บอกว่านี่แหละค่ะเพลียอยากจะเข้าไปเปลี่ยนชุด

บอกว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ผู้เป็นแม่ได้เดินทางไปรับลูกชายออกจากค่ายทหาร
ก็กลับเข้าไปที่บ้านเพื่อจะไปทำบุญ
จากนั้นก็พาลูกชายไปส่งที่ค่าย
เย็นวันเดียวกันนั้นมีพ่อของเพื่อนลูกชายเป็นผู้พาไปส่ง
ก็คือแม่ไปรับตอนเช้าบอกว่าจะพาไปงานบุญ
แล้วก็ให้เพื่อนให้พ่อของเพื่อนไปส่งที่ค่ายตอนเย็น
ใช่ครับผู้เป็นแม่เปิดเผยนะครับว่าในวันเดียวกันนั่นแหละครับ
เวลาประมาณสองทุ่มมีทหารเกณฑ์รุ่นพี่สองคน
อยู่ก็พาลูกชายกลับมาส่งที่บ้านพี่สาวของตน
ในสภาพร่างกายอ่อนเพลียสวมเสื้อยืดทหารและกางเกงขาสั้นทหาร
โดยหนึ่งในสองพลทหารที่นำลูกชายมาส่งชื่อว่าเด่น
แล้วก็ได้แจ้งให้กับทางพี่สาวของตนเอง

ทราบว่าหลานถูกซ่อมถือเป็นการลงโทษทางวินัยทางทหาร
แล้วก็พลทหารเด่นก็ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้
หากมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นสองพลทหารก็เดินทางกลับไป
ในขณะนั้นเองนะครับพลทหารทาโร่ก็บอกกับพี่สาว
บอกกับคุณป้าบอกว่ารู้สึกเพลียมาก
ขอตัวเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอน
หลังจากนั้นไม่ถึงยี่สิบนาทีปรากฏว่าเข้าไปพบร่างของทาโร่
อยู่ในห้องนอนในสภาพที่มีเลือดออกตามปากและจมูก ใช่ค่ะ
ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แพทย์จังหวัดสุราธานีนะคะก็คือแพทย์ของโรงพยาบาลสุราธานี
ระบุว่ามีเลือดข้างในสวงอกปอดและหัวใจฉีกม้ามแตกซ้า
สาเหตุที่เกิดจากถูกกระแทกด้วยของแข็งอย่างรุนแรง
ทีนี้นะคะทางญาติเนี่ยนำศพมาบำเพ็ญกุศลทางศาสนาก่อนนะคะ
และขอให้ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
นำส่งศพให้นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจชั้นนสูตรอีกครั้ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงค่ะฟังเสียงแม่บุญธรรมของพลทหารนพดลค่ะ
ท้องคนเดียวหรือเปล่าโดนคนเดียวหรือเปล่ามันบอกว่าไม่นะ
หมดสติตั้งแต่แผลที่แบบใครไม่เห็นตรงนั้นนะคะนี่ค่ะจิตใจมากค่ะ
เพราะว่าหนูดูแล้วผลคือแบบผู้เป็นยังไงเขาว่ายังไงคะ
หมอบอกว่ายังไงคะเพราะว่า ตอนแรกคิดกันในครอบครัวคิดกันคืนนั้นว่า
อาจจะหัวใจล้มเหลว ไม่ใช่ค่ะหนูสงสัยว่าเลือดมันเยอะ
ทำไมเลือดมันเยอะทำไมมันเป็นแบบนี้และสงสัย
เพราะฉะนั้นผ่าชนะสูตรเลยนะคะบอกให้คุณหมอผ่าชนะสูตรเลย
หนูจะไม่ยอมแล้ว ออกมาแล้วค่ะคุณหมอรายงานว่า
ก็น้องเนี่ยเป็น หัวใจเนี่ยมันฉีก แล้วก็มีเลือดออก
แล้วข้างแบบว่า มันช้ำมันหมดเลยด้านในคือมันช้ำแล้วก็มีรอยฉีก
ที่ปอดขั้วหัวใจอย่างนี้แล้วก็จะมีเลือดซึมออกมา
และที่มันยังไม่ออกก็คือมันค่อยออกเหมือนกับไป

จะไม่ออกเลย ความสงสัยแล้วที่ว่าเลือดออกเยอะ
หนูก็เลยให้ชันสูตรศพเลยค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็คือจะส่งไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ใช่
ค่ะหนูไม่แน่ใจกับหมอที่นี่นะคะ
เพราะฉะนั้นหนูอยากไปชนะสูตรที่กรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้ผู้บังคับบัญชาก็คือพลตรีวิชัยทัศนมณ์เทียน
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่ สี่สิบห้า นะคะ สั่งแล้วค่ะ
ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อที่จริงให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวร่วมกับตำรวจด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คนที่ดูแลในช่วงคืนนั้นก็คือร้อยโทอนุษนวลไทยพบร้อยมทบที่ สิบเอ็ด
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือช่วงเช้าเนี่ย พลทหารนพดลเดินทางไปกับญาติในช่วงเช้า
กลับมาตอน สิบแปด นาฬิกาวันเดียวกัน

ใช่ค่ะภายในวันเดียวจากนั้นช่วงหนึ่งทุ่มผ่านมาอีกหนึ่งชั่วโมง
มีการตรวจเวรพบว่าพลทหารนพดลยังอยู่ในค่าย
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาตรวจเวรรวมตัวกันอีกครั้ง

แต่ว่าช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ปรากฏว่ามีพลทหารหายออกไปจากค่ายสามคนรวมถึงผู้ตายด้วย
และก็ได้รับแจ้งในเวลาเที่ยงคืนว่ามีพลทหารเสียชีวิต
แต่ว่าเรื่องของช่วงเวลามันก็ยังเกิดความสับสนที่ต้องตรวจสอบต่อ
เพราะว่าทางด้านของพบร้อยบอกว่าในช่วงสามทุ่มก็ยังอยู่ที่ค่ายอยู่
แต่ว่าปรากฏว่าทางญาติบอกว่าในช่วงสองทุ่ม
มีทหารเกมรุ่นพี่สองคนพาพลทหารทาโร่กลับมาที่บ้าน

ซึ่งเบื้องต้นนะคะตำรวจภูธรจังหวัดสุราธานีได้นำศพพลทหารนพดล
ส่งไปยังฝ่ายนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ให้ทำการชนะสูตรอย่างละเอียด
เพื่อนำไปประกอบสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
และหาสาเหตุการเสียชีวิตให้เกิดความเป็นธรรมกับ

ตำรวจก็จะได้ประสานไปยังมธบสี่

ญาติอ้างว่าเป็นผู้นำผู้ตายมาส่งที่บ้าน
พนักงานสอบสวนสอบปากคำนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ทราบว่าทางมธบสี่

นะครับก็คือค่ายมทบสี่สิบห้าค่ายดอนนกเนี่ยปรากฏว่าก่อนหน้านี้คุณหากจำกันได้ มีกรณีเหมือนกัน มีกรณีเหมือนกันพลทหารยุทธกินันบุญเนียม

คดีนี้ทางอายการของมธบสี่สิบ
มีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหา สิบเอ็ด คน
ต่อสารมธบสี่สิบห้าในคดีอยู่ระหว่างการพิจารณา

ที่มีทั้งทหารเองหรือว่าครูฝึกอะไรเอง

ของผู้เสียชีวิตของพลทหารยุทธกินันนะครับ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์แต่ต้องตรวจสอบกันก่อนว่า
เป็นเหตุการณ์ซ้ำรอยกันหรือเปล่านะครับ